สำหรับงานวิวาหวานชื่นมื้นเมื่อวานนี้ผ่านไป
แต่ว่าเราจะเก็บบรรยากาศไว้คุณผู้ชมดูอีกครั้งนะคะ
สำหรับงานวิวาของแพนเค้กเขมมะนิดและพี่หมีค่ะ

แพนแล้วก็พี่หมีเยอะมากจริงคุณผู้ชม
และหนึ่งไฮไลท์ที่เราไม่พูดถึงไม่ได้
เห็นจะเป็นความปังของชุดบ่าวสาว
เขาจัดสรรกันไว้สมกับดีกรีซุปเปอร์โมเดล

และแต่ละชุดนี้นะคะมีผ้าไทยเป็นส่วนประกอบด้วย
สไตล์ของสาวแพนเค้กเขาก็ชื่นชอบผ้าไทย
และด้วยความที่เป็นซุปเปอร์โมเดลตัวแม่ค่ะ
เจ้าสาวก็มาจากหลากหลายแบรนด์ไทยเลยนะคะ

ชุดใหญ่ชุดเล็กเรียกได้ว่าแพนเค้ก
และพี่หมีออร่าบ่าวสาวจับไปสุดเลยค่ะ
นี่ขนาดงานเขามีแค่ครึ่งวันนะคุณผู้ชม
เขาเปลี่ยนเจ็ดชุดหลายคนงงว่ามีครึ่งวันเปลี่ยนเจ็ดชุดทันยังไง
เขาบอกว่าเปลี่ยนแทบทุกครึ่งชั่วโมง
ในช่วงแถลงข่าวนี้นะคะทั้งคู่ก็ได้เปิดใจถึงความรู้สึก

คู่นี้คบหาดูใจกันมาเรารุ้นแล้วลุ้นอีก
เมื่อไหร่จะแต่งสักทีเพราะเขาคบกันมาตั้งสิบปี
ปีของพี่หมีและแพนเค้กเนี่ยมันมีเรื่องราวดีที่น่าประทับใจอะไรบ้าง
ไปฟังความรู้สึกและความรักของทั้งคู่กันเลยค่ะ

ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกันจนวันนี้
ที่เพิ่มเติมน่าจะเป็นสิ่งที่เหมือนกับเราพยายามจะปรับจูนหรือมาเติมให้
แล้วก็รู้สึกว่าเราแฮปปี้ที่ได้อยู่ข้าง
เขาเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดของผมแล้วก็รวมไปถึงครอบครัว
เป็นคนที่ตั้งใจเสมอต้นเสมอปลายในการที่จะดูแลซึ่งกันและกัน
ถึงแม้เวลางานเขาจะยุ่งเขาจะทำงานหนัก
แต่ว่าก็จะไม่ละทิ้งในรายละเอียด
เขาเป็นคนเรียบง่ายแล้วก็เป็นคน สบายในในพื้นฐานความเป็นความจิตใจดีของเขาครับ
นี่แหละสิบปีถึงอยู่กันมายาวเพราะว่าสบายอยู่ด้วยแล้วสบายใจนะคะ
ส่วนหลังจากนี้ค่ะทั้งคู่ยังไม่มีแพลนเรื่องทายาทนะคะ
ขอทำงานแล้วก็ท่องเที่ยวแบบคู่รักกันหน่อยอีกสักพักละกันค่อยวางแผน

แล้วก็บอกเลยว่าเห็นความอลังการของงานแต่งเขาแล้วคุณค่ะ
นี่แค่แต่งนะคะเขาบอกว่าอีกสามเดือนข้างหน้า
รองความปังอลังการแน่นอนเอออันนี้แต่งเป็นพิธีรีตองเฉยนะจ๊ะ
อีกสามเดือนรอเจอจ้าเตรียมตัดชุด
ฉันว่าตอนแถลงข่าวนี้ก็คือดีไซเนอร์ถีบจักรแล้วนะ

หลายเจ้าอยู่ก็ยินดีด้วยนะคะน้องแทนแล้วก็พี่หมีจ้า